หนึ่งท่านค่ะเป็นเกจิดังจังหวัดราชบุรีนะคะแปลกแต่จริงลูกศิษย์พากันตะลึงบอกว่า
สรีระสังขารของหลวงปู่สายเกจิดังราชบุรีเนี่ยท่านละสังขารมากว่าสี่ปีแล้ว
แต่ว่าสังขารของหลวงปู่ไม่เน่าเปื่อยไม่หนำซ้ำคุณผู้ชมยังมีเล็บงอกออกมา
มีผมงอกออกมาด้วยเรื่องราวดังกล่าวนะคะถูกเปิดเผย
เมื่อทางวัดหนองรีอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
ละสังขารมากว่า สี่ ปี โดยกำหนดวันชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ
บรรดาศิษยานุสิตก็ได้ช่วยกันจัดเตรียมงานค่ะ
พร้อมเปิดโลงบรรจุสังขารของหลวงปู่สาย
เพื่อประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าครองให้กับสังขารของหลวงปู่สายนั่นเองค่ะ
แต่พอเปิดโลงคุณผู้ชมทุกคนบอกว่าโอ้โหอัศจรรย์ใจ
เพราะว่าสังขารของหลวงปู่ที่เสียชีวิตหรือว่ามรณภาพมาสี่ปีแล้วนะคะ

แล้วเล็บก็งอกออกมาปกติด้วย
โดยเฉพาะในส่วนของเล็บเท้าค่ะ
งอกยาวออกมาจนเห็นได้ชัดคุณผู้ชมดูภาพ
หลวงปู่สายละสังขารไปนะคะหลายปีแล้วนะคะ

ตอนนั้นท่านอายุเก้าสิบห้าปีเจ็ดสิบสามพันศาค่ะ
จนถึงปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วร่วมกว่าสี่ปี
แต่สังขารของท่านตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือไม่เน่าเปื่อย
คงสภาพเดิมเหมือนตอนท่านยังมีชีวิตอยู่
สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับลูกศิษย์เป็นอย่างมากค่ะ
หลังจากที่ลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้แล้วก็ทำพิธีกันเสร็จสิ้น
คุณผู้ชมแน่นอนว่าไปไหนล่ะ
แผงลอตเตอรี่ค่ะในวัดขายดิบขายดีค่ะ
ศิษย์หาซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขพรรษา
เลขอายุก็คือหลวงปู่อายุเก้าสิบห้าปีจำมาแล้วเจ็ดสิบสามพันศานะคะ
วันเดือนปีเกิดคือวันที่สามกันยายนสองพัน
ละสังขารคือ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
รวมไปถึงเลขฝาโลงของหลวงปู่ด้วยนั่นก็คือเลขสาม

อืม สามข่าวที่